นี้คุณผู้ชมข่าวที่จะให้ดูต่อไปเนี้ยมันหดหู่มากเลยนะ คิดดูสิคุณลุงคนนึงน่ะเป็นลุงที่เร่ร่อนน่ะมานอนอยู่ริมถนนแต่ว่ามีวัยรุ่นคนนี้เขาบอกว่าพวกนี้เป็นขยะ ค่ะ
คนเร่ร่อนพวกนี้เป็นขยะเขาต้องการกำจัดให้สะอาดขึ้นแล้วสิ่งที่เขาถือไปเนี่ยมันวาวเลยนะเขาทำอะไรกับคุณลุงดูค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมดูสิ
ที่นอนห่มผ้าอยู่นั่นนะคะคือคุณลุงนะแล้วจู่ผู้ชายคนนี้เดินมาเห็นไหมที่วงอะ
อันนั้นคือมีดค่ะแล้วมาถึงจึกปาดคอ แล้วหลังจากนั้นเดินข้ามกลับไปเลย
อันนี้มุมนี้เห็นแบบนี้นะ คุณลุงคือเลือดแล้วนะ
ลุงเอามือจับคอแล้วเลือดไหลไหลไหลไหลตลอดอะค่ะโอ๊ย
เหตุการณ์นี้เนี่ยสงสารคุณลุงมากเลยอะ คุณลุงเนี่ยนะ
ประคองตัวลุกขึ้นเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือยังมีอีกมุมนึงนะ
อีกมุมนึงเนี่ยจะไม่เห็นคุณลุงค่ะแต่จะเห็นตอนที่เขาข้ามมาก่อเหตุ
นี่จังหวะนี้ พอเขาข้ามมาเนี่ยคุณผู้ชมดูครับ
เดินมาแล้วปุ๊บควักมีดที่อยู่ด้านหลังที่เหน็บเอาไว้แล้วจังหวะนี้บังลุงอยู่แต่จึ๊กไปแล้วอะค่ะ
โอ้โหนี่อยู่ตรงถนนเวียงแก้วนะที่อำเภอเมืองเชียงใหม่
เกิดขึ้นสักประมาณตีสามกว่าๆดูภาพจากกล้องวงจรปิดตีสามยี่สิบกว่าๆเนี่ยนะคะ
ตำรวจสพเมืองเชียงใหม่เนี่ยไปตรวจสอบเพราะอะไรรู้ไหมตอนแรกอะ
ไปเจอไปเจอคุณลุง ศพของคุณลุงเนี่ยอยู่หน้าร้านร้านหนึ่ง
แล้วทีนี้พอตำรวจเห็นปั๊บเนี่ยอะ
ศพของคุณลุงเนี่ยคือคุณลุงสมานน้อยนางจมอายุหกสิบปี
ทีนี้พอเจอศพของคุณลุงเนี่ยนอนตายอยู่แบบนี้แล้ว
จริงมันมีภาพกล้องวงจรปิดนะตอนที่ลุงเดินแล้วเอามือจับคอ
ทีนี้พอลุงเดินมาเหมือนกับไม่ไหวแล้วนี่นี่
เสียเลือดเยอะนี่ดูสิคะคุณขวัญคุณคิงเห็นไหม
เดินเซแล้วล้มลงท้ายกระบะคันนี้ อันนี้ลุงแน่นิ่งไปเลยอะ
พอตำรวจเขาไปเจอศพลุงจากตรงเนี้ยตำรวจนะ
แกะรอยโดยการเดินตามย้อนกลับไปรอยเลือดต่างมันไหลออกมาจากคอ
แล้วพอมาถึงจุดที่ ลุงนอนอยู่ห่มผ้าเขาไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดเลย
เห็นไงว่าอ๋อไอ้คนมาก่อเหตุลุงเนี่ยคือคนนี้
หลังจากนั้นตำรวจก็ตามตัวเลยนะแล้วใช้เวลาไม่นานค่ะ
จับกลุ่มตัวคนก่อเหตุนายคนนี้นายคนนี้
นายพฤกษวรรษพะยิอายุ ยี่สิบ ปีค่ะ เป็นกลุ่มชาติพันธุ์
อยู่ที่ห้องร้างไปจับตัวได้แล้วเดี๋ยวดู
ตอนที่เอาตัวมาสอบปากคำดูแล้วพูดไม่ออกจริง
สีหน้าสีตาไม่ได้มีความสลดแล้วพอถามว่าทำลุงแล้วรู้สึกยังไง
ฟังเขาค่ะ ทำความสะอาดบ้านเมืองครับ
อยากทำความสะอาดบ้านเมือง ฆ่าแล้วรู้สึกยังไงนะ
อิ่ม อิ่มเหมือนข้าวเนี่ย ไม่เหมือนครับมีแรงขึ้นครับ
เหมือนกับเรามีพลัง ใช่ มีมีแรงขึ้นครับ
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนใช่ไหม ใช่
เห็นเขานั่งแล้วก็ยังไงเข้าไปแล้วก็แทง มันเยอะขึ้นทุกวันครับ
อะไรนะ คนพวกนี้มันเยอะขึ้นทุกวันใช่ไหม ถ้าไม่ฆ่าจะอยู่ยังไง
คุณผู้ชมเขาดูไม่ปกติ ใช่คุณน้ำแข็งเขาอาจจะป่วยไหม
ใช่รู้สึกบ้านเมืองสกปรกคือใช้วิธีการเก็บกวาด
แต่ไม่ใช่การฆ่าคนเร่ร่อนแบบนี้นี่ไงแล้วเขาบอกว่าคนเร่ร่อนเหมือนขยะ
โอ้โห ตำรวจแจ้งข้อหาเลยค่ะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
แล้วก็ต้องคุมตัวนายคนนี้พฤกษวรรษดำเนินคดี
แล้วต้องขยายผลต่อนะคือเขาเป็นกลุ่มชาติภัณฑ์เอ๊ะเขาเคยไปก่อเหตุแบบนี้กับคนอื่นหรือเปล่า
คนเร่ร่อนคนอื่นตกเป็นเหยื่อเข้ามากี่คนแล้วนี่แหละจุดที่ลุงเสียชีวิตที่วงวงไว้เนี่ย
คุณผู้ชมแล้วลุงน่ะนะลุงสมานเนี่ย
รู้ไหมคุณพอไปตรวจสอบประวัติลุงอะ
ลุงอะจบปโทเลยนะ เนี่ยพอพอคุณผู้ชมฟังมาถึงตรงนี้แล้ว โอ้ลุงเป็นคน
ลุงมีการศึกษาดีค่ะจบมหาวิทยาลัยรัฐมหาวิทยาลัยชื่อดังของภาคเหนือเลย
จบตรีจบโทเอาแล้วเพราะอะไรลุงมาเร่ร่อนอยู่ตรงนี้
มันเกิดอุบัติเหตุทางชีวิตยังไงลุงเขาเคยทำธุรกิจเปิดร้านสะดวกซื้อ
แต่ช่วงปีหกสามช่วงที่มีโควิดตอนนั้นลุงเจอวิบากรรมหนักที่สุดในชีวิตเลย
เมียตายลูกตายทีนี้ลุงแบบสิ้นหวังแล้วอะ
เร่ร่อนมาใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกแบบนี้ค่ะแล้วก็ไม่คิดไงว่าจะมาจบชีวิตด้วยน้ำมือของผู้ชายคนนี้
ตอนนี้ญาติลุงเนี่ยรับรู้แล้วนะคะแล้วก็นำร่างของลุงไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปค่ะ
ถึงบอกไงข่าวนี้อ่านแล้วก็สะเทือนใจอ่านแล้วก็หดหู่มากนะคะ ค่ะ